เรื่องแรกนี้จับตำรวจอนาจารย์เด็กชายนะครับค่ะ
ตำรวจกองปราบใช้รูปถ่ายใบเดียวเนี่ย
สืบสวนนานหกเดือนตามรวบจ่าหมี
อาณาจารย์เด็กชายก่อนถ่ายคลิปเผยแพร่ว่อนสื่อลามกนะครับ
เล่าที่มาที่ไปของเหตุการณ์ครั้งนี้ให้ฟัง
ก่อนที่ตำรวจจะตามจับกลุ่มตัวได้นะครับ
เพราะว่าตำรวจกองปราบปรามตามรวบตัว

ราชการตำรวจสังกัดหน่วยงานหนึ่งทางภาคใต้
ได้รับแจ้งจากตำรวจสหพันธ์ออสเตรเลีย
ล่วงละเมิดทางเพศเด็กชายจำนวนหนึ่ง
ซึ่งต้องสงสัยว่าสถานที่เกิดเหตุ

ครอบครองและเผยแพร่สื่อลามกอนาจารย์โดย
เรื่องต้นทราบว่าภาพดังกล่าวมาจากบุคคลที่ใช้นามแฝงว่า
แล้วก็มีข้อมูลเพียงว่าเป็นเจ้าหน้าที่ทหาร
หรือตำรวจอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทย
กองบังคับการปราบปรามเพื่อดำเนินการสืบสวนตามกฎหมายครับ
หลังจากนั้นก็ร่วมกันดำเนินการสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดจากพยานหลักฐาน
เพียงรูปภาพหนึ่งใบและลงพื้นที่หาข่าวอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา หก เดือน
เพราะว่าบุคคลต้องสงสัยผู้ใช้นามแฝงว่าจามีจามีหรือจามีเนี่ยนะครับคือดาบตำรวจประภาส
โดยบ้านพักของดาบตำรวจประภาษณ์ มีลักษณะตำหนิพิเศษ
ตำรวจบอกแบบนี้ที่คล้ายกับที่เกิดเหตุตามภาพถ่ายคุณ
มันเลยเป็นหลักฐานชัดเจนว่าน่าจะเกิดเหตุการณ์อนาจารย์เด็กชายที่บ้านพักของดาบตำรวจประภาสนี้
จึงได้เข้าจับกลุ่มตามหมายจับสารอาญานะครับ
ในความผิดฐานกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปี
กระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
และให้การช่วยเหลือเหยื่อเด็กชายออกมานะครับ
ซึ่งเป็นใบเดียวกับที่อยู่ในภาพถ่ายลามกอนาจารย์นั้น

ดำเนินการจับกลุ่มผู้เกี่ยวข้องคนอื่นต่อไป
เพราะยังไม่แน่ชัดว่ามีขบวนการในการตุ๋ยเด็กหรือเปล่านะครับ